เป็นอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนอนุบาลค่ะแล้วก็กำลังลงอุโมง
แต่ปรากฏว่าถนนลื่นทำให้รถพลิกคว่ำนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีจริงๆที่
พลเมืองดีไปช่วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองปูซานเกาหลีใต้ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมถนนลื่นอยู่ในอุโมงก็
ถลายไปถลายมานะคะสุดท้ายไปชนกับกำแพงอุโมงแล้วก็พลิกแบบนี้
เป็นภาพจากกล้องติดรถยนต์ค่ะที่สามารถบันทึกวินาที
ขณะที่รถโรงเรียนอนุบาลคันนี้นะคะบรรทุกนักเรียนมาเต็มคันรถด้วยนะคะ
คุณผู้ชมประสบอุบัติเหตุเสียการควบคุมบนถนนที่เปียก
แล้วก็ฉลับเข้าไปชนเข้ากับกำแพงสองฝั่งแล้วก็พลิกคว่ำ
ระหว่างทางวิ่งลอดอุโมงในเมืองปูซานทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาหลีใต้
เมื่อสองกันยายนที่ผ่านมาหลังจากรถพลิกคว่ำ
แล้วก็รถนิ่งสนิทแบบนี้เนี่ยแหละค่ะก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์
คนที่ขับขี่รถยนต์นับสิบคนในเส้นทางเดียวกัน
ก็ระดมกำลังไปให้ความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ช่วยเหลือคนขับรถ
ช่วยเหลือเด็กเล็กค่ะก็มีทั้งเด็กก่อนวัยเรียน
มีครูผู้สอนด้วยช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
ใช้เวลาในการช่วยเหลือเพียงห้านาทีเท่านั้นเด็กยังตัวเล็กนิดเดียวเลยนะคะ
ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บค่ะคุณผู้ชมไม่มีใครบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จากเหตุการณ์นี้ตำรวจเมืองปูซานกำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
ของอุบัติเหตุในครั้งนี้แล้วก็มีการส่งจดหมายแสดงความขอบคุณ
ไปยังพลเมืองดีและครูผู้สอนทั้ง สิบเอ็ด คนที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือกู้ภัยในครั้งนี้ค่ะ